มาต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มสันประชากร
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะตัวดิฉันเองรวมไปถึงคุณสองคนก็ไม่น่าจะเชื่อหรอกว่า
หนุ่มสันเนี่ยเขาเข้าสู่วงการมูเตลูแบบเต็มตัวเรื่องจริงของจริง
จริงจังมากคุณผู้ชมค่ะคือหนุ่มซันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะ
ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคเลยทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดนครพนมโดยกำเนิดค่ะ
แต่จู่คุณผู้ชมมันมีเหตุให้ต้องไปไหว้พ่อปู่พญานาคกับพี่มดดำ
คือตอนนั้นเนี่ยพี่มดดำเอาพูดง่ายหาแขกรับเชิญไม่ได้ก็เลยโทรมาชวนซันตอนนั้นซันว่างพอดี
คืออย่างนี้ขอแล้วมันได้
แล้วชีวิตมันเปลี่ยนนะคะมีเงินเข้ามามีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสายอะ
แต่เชื่อไหมคุณผู้ชมเห็นหนุ่มซันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปสักลายมือมาก็แล้ว
แต่หนุ่มคนนี้ยังไม่เคยดูดวงเลยสักครั้งค่ะ
แต่ว่านุ่มสันเขาก็ยืนยันนะว่าเห็นมูแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผลงานด้านการแสดงสักเท่าไหร่
ตัวเขาเองยังบอกนะคะว่ายังรับงานแสดงอยู่
เพียงแต่ตอนนี้คิวมันไม่ได้จริงก็เลยเดินสายมูเตลูไปก่อน

ก็หาแขกไม่ได้คนที่หาได้คนเดียวหันไปปุ๊บเจอซัน
แล้วก็เลยเป็นแขกรับเชิญคนแรกแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็ก็ถือว่าเหมือนดวง
ทริปนี้ก็ขอสุขภาพร่างกายแล้วก็ขอเงินขอทองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่

ครับผม แต่แต่ จะรับแค่จันทร์อังคารพุธ เหมือนเดิมอ๋อ

ทำไปก็ต้องไลฟ์บาลานซ์พักผ่อนบ้างแวะมูบ้างอะไรบ้างนะคะ